จะมีการเปิดฉากอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ
แต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการเชิญธงชาติไทยครับ
ที่หมู่บ้านนักกีฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยพรุ่งนี้บิ๊กต้อมธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทย
ยืนยันเองครับว่าจะมีการให้นักกีฬาสองคนครับ
ทั้งฝ่ายชายและหญิงของไทยเนี่ยเชิญธงชาติไทยนะครับ
ในพิธีเปิดการแข่งขันฝ่ายชายจะเป็นวีรพลจงจอหอครับ
นักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยเจ้าของเหรียญทองซีเกมที่กัมพูชา
ส่วนฝ่ายหญิงนะครับเป็นธัญญาธัญกรพฤกษากรนะครับ
นักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย ซึ่งก็ไม่ธรรมดาครับ
คว้าโควต้าในการลุยโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่ฝรั่งเศสได้แล้วด้วยครับ
ความเคลื่อนไหวเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสอง หางโจเกม
จะมีพิธีเปิดในวันพรุ่งนี้นะครับ
โดยบิ๊กต้อมธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยยืนยันว่า
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา
เสด็จไปนครหางโจวประเทศจีนเมื่อวานนี้
ในฐานะนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยประเภทศิลปะบังคับม้า
พระองค์เตรียมเสด็จเดินร่วมกับนักกีฬาไทยในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ
ส่วนปัญหาต่างๆครับบิ๊กต้อมยืนยันว่าได้รับการแก้ไขหมดแล้ว

พร้อมมองว่าจีนมีประสบการณ์จัดการแข่งขันโอลิมปิก
กับเอเชียนเกมมาหลายครั้งไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ